หากจะพูดถึงนักเทควันโดเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้
คงไม่มีใครไม่นึกถึงน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
เมื่อเปิดดูโปรไฟล์ของเธอเป็นแชมป์มาแล้วทุกรายการบนโลกนี้
ขาดเพียงแค่โอลิมปิกเท่านั้น
แต่กว่าจะเป็นฮีโร่ในวันนี้น้องเทนนิสต้องลิ้มรสผ่านความพ่ายแพ้มาก่อน
ย้อนกลับไปในซีเกมส์ครั้งแรกของเทนนิสเมื่อปี สองพันสิบ
ในรอบชิงชนะเลิศรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัม
ถูกคู่แข่งเจ้าภาพเตะในสามวินาทีสุดท้าย

แต่เมื่อดูจากภาพจริงแล้วน้องเทนนิสหลบได้
ถูกป้นเหรียญทองไปอย่างเจ็บใจ
ข้ามาในซีเกมส์ สองพันสิบเจ็ด น้องเทนนิสขยับขึ้นมาเตะในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
และความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้เธอไล่เตะคู่แข่ง

ชนะไปขาดลอย สามสิบเก้าต่อหนึ่ง คว้าเหรียญทองซีเกมส์ได้สมัยแรก
ซีเกมส์ครั้งนี้น้องเทนนิสมาในฐานะแชมป์เก่า
มีเพียงเป้าหมายเดียวคือป้องกันแชมป์เท่านั้น

แต่ซีเกมส์มักมีลูกตุกติกบ่อยครั้ง
วิธีที่ดีที่สุดต้องเอาชนะคู่แข่งให้ขาดลอยไม่ประมาท
ที่สำคัญซีเกมส์หนนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายของน้องเทนนิส
คิดว่าต้องพยายามเล่นให้คะแนนขาดที่สุดค่ะ
เพราะว่าซีเกมก็เป็นกีฬาที่แบบมีการโกงมากที่สุดค่ะ
แต่ก็ไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าเทวันโดเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
ทั้งหัวแล้วก็ตัวในหกนาทีนั้นก็จะพยายามทำให้เต็มที่

พยายามเล่นให้เต็มที่จนหมดเวลา
แล้วก็จะพยายามทำคะแนนให้ห่างไว้ค่ะ
ซีเกมก็เหมือนคนไทยจับตามองเยอะที่สุดค่ะ
หนูก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากค่ะ

ผู้คนภายนอกอาจมองว่าซีเกมส์เป็นการแข่งขันที่ไม่ยิ่งใหญ่มากนัก
แต่ทัพเทคอนโดไทยคงไม่คิดเช่นนั้น
เพราะก่อนไปแข่งขันพวกเขาจัดเต็มไปฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงใหม่

เพื่อเป้าหมายสำคัญคว้าเหรียญทองให้ได้ทุกรุ่น
ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้

เข้าแข่งขันเจ็ดรายการระดับเมเจอร์เนี่ย
คว้าแชมป์ถึงหกรายการด้วยกันนะครับ

ยาวไปถึงโอลิมปิกในปีหน้าเลยนะครับ